ที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะทหารร่วมมือกับตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองค่ะ
ไปบุกจับนักพนันได้ สิบเจ็ด คน เขาเปิดห้องพักหรูโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ร่วมกันเล่นป๊อกเด้งค่ะโดยจ้างยามของโรงแรมให้ดูต้นทางค่ะ
ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองของฉะเชิงเทรานะคะเขาสนที่กำลังค่ะไปตรวจค้นห้องพักในโรงแรม
จากการเข้าตรวจค้นห้องพักเลขที่ หกหนึ่งสอง พบนักพนันหญิงและชายรวม สิบเจ็ด คน
กำลังนั่งเล่นป๊อกเด้งอยู่ภายในห้องนะคะ เมื่อกลุ่มนักพนันเห็นเจ้าหน้าที่บุกเข้าไป
พยายามวิ่งหนีค่ะแต่ว่าไปไหนไม่รอดนะคะเพราะว่าห้องนี้อยู่ชั้นหกของโรงแรมสูง
กระโดดหนีก็ไม่กล้าแต่ว่าเหมือนภาพสักครู่นี้เข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้าบ้าง
เข้าไปหลบในห้องน้ำบ้างแต่นึกภาพนะคะสิบเจ็ดคนไม่รู้ว่าไปอยู่มุมไหนของห้องได้บ้างนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายทั้งหมดค่ะ สิบเจ็ด คนถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้พร้อมของกลาง
ไพ่ป๊อกมีสองสำรับเงินสด เจ็ดพัน บาทและก็ชิปพนันสีเขียวเหลืองอีกจำนวนหนึ่ง
ควบคุมตัวทั้งหมดมาที่ว่าการอำเภอเมืองฉะเชิงเซาเพื่อสอบสวนแล้วก็ทำประวัตินะคะ
จากการสอบสวนทราบว่านายเวียรพลจันเจริญสุขเป็นผู้เปิดห้องพักนี้
โดยมีนายพิษณุเนียนหอมรับเป็นเจ้ามือตำรวจแจ้งข้อหาแอบลักลอบเล่นการพนันโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็เตรียมนำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ